คราวนี้ลดโหดเหมือนโกรธโควิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขายทุเรียนภูละห้าบาทเท่านั้นเอง
ใครที่เป็นสายทุเรียนฟังข่าวนี้ให้ดีเลยนะคะ
ผมชอบข่าวนี้มากนะเพราะธรรมดาเวลาเราจะซื้อทุเรียน
บางทีต้องซื้อเป็นลูกหลายภูแล้วแบบเรากินไม่หมด

ใช่ค่ะเนี่ยกระจุกกระจิ๊กปุ๊กปิ๊กแค่นี้น่ารักนะคะ
ร้านเขาอยู่บนถนนสายสามศูนย์สี่ค่ะ
เข้าปักทงชัยติดกับปั๊มบางจาก
อยู่ที่บ้านโนนข้างตำบลอุดมทรัพย์ที่วังน้ำเขียวโคราชนั่นเองนะคะ
บางคนเนี่ยนะเขามารอกันตั้งแต่ตีห้าคุณ

แล้วพี่หมีกู้ภัยอุดมทรัพย์ที่เป็นพ่อค้าทุเรียนเนี่ยนะคะ

ที่ผ่านมาก็ขายปกตินั่นแหละเอาแกะให้ช่างกิโลขาย
แต่ว่าพอโควิดมันระบาดชาวบ้านตกงาน
บางทีเขาไม่มีรายได้จะซื้อทุเรียนแพงเนี่ย

ก็เลยแกะแบ่งขายเป็นภูแบบนี้
ใช่แล้วก็ขายในราคาแตกต่างกันไป
เริ่มภูเล็กเนี่ยห้าบาทนะคะ
ผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สิบบาทจนไปถึงยี่สิบห้าบาท
พี่เขาบอกกำไรก็พอได้อยู่นะ
ลูกหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาท
แล้ววันหนึ่งขายดิบขายดีมากค่ะคุณผู้ชม
ยอดขายวันละกว่าหนึ่งตัน
ขายตั้งแต่เช้ามืดยันเที่ยงก็หมดแล้วนะคะ
ส่วนทุเรียนที่นำมาจำหน่ายเนี่ยก็มีมาจากจันทบุรีนะคะแล้วก็จังหวัดอื่นบ้าง
แล้วก็มีพันกระดุมพวงมณีชะนีหมอนทองยอดนิยมทั้งนั้นเลย
เคาะดูลูกไหนสุกเอาแกะได้แล้ว

เป็นกลยุทธ์ใหม่นะก็เอาใจคนที่อยากกินทุเรียนในปริมาณน้อย
เขายังพอได้กำไรอยู่ ได้นะ ได้ไงก็ลูกหนึ่งยี่สิบห้าบาทแล้ววันหนึ่งขายได้เป็นตันนะคุณ ค่ะ